เหตุการณ์ที่คุณครูผู้หญิงนะคะถูกอดีตสามีเนี่ยบุกเข้ามา
ตอนที่เธออยู่ในห้องพักครูแล้วก็แทงไปเจ็ดแผล
จนทำให้เธอเสียชีวิตนะคะ
วันนี้เนี่ยนะคะโรงเรียนหยุดต้องหยุดทำการเรียนการสอนเลยค่ะ
หยุดโรงเรียนเพราะว่าทั้งครูทั้งนักเรียนที่เจอเหตุการณ์นี้

จากเหตุการณ์ที่นายวรพงศ์หรือว่านายโบ้
บุกใช้มีดแทงนางสาวอังคณาหรือครูกุ๊กเจ็ดแผล
ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งที่อำเภอปราศาสตร์จังหวัดสุรินทร์
แล้วหลังก่อเหตุเขาก็พยายามกระโดดอาคารหลบหนีจนบาดเจ็บ
รปภเนี่ยรวบตัวเอาไว้เพื่อที่จะมอบให้กับตำรวจดำเนินคดีนะคะ
เมื่อช่วงสายที่ผ่านมา ศึกษาธิการจังหวัดสุรินทร์ไปไว้อาลัยครูกุ๊กค่ะครับ
และเจ้าหน้าที่สำนักงานยุติธรรมจังหวัดสุรินทร์
ก็เดินทางไปแจ้งสิทธิ์ในการเรียกร้องผลประโยชน์กับแม่ของครูกุ๊ก
ซึ่งก็จะได้รับเงินเยียวยาเบื้องต้น หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทนะคะ
ขณะที่คณะครูและนักเรียนของโรงเรียนนี้ต่างก็ไปร่วมแสดงความเสียใจตลอดทั้งวัน
ไม่ขาดสายท่ามกลางบรรยากาศที่เศร้าโศกค่ะ

คือท่านบอกว่าผู้ก่อเหตุเป็นคนคุ้นเคย
เวลาเข้ามาบางทีก็คือเห็นคนเห็นเห็นหน้ากัน
ก็อาจจะหละหลวมไม่ได้ตรวจให้ดี
แต่ว่าจากนี้ไปก็คงจะต้องมีมาตรการที่เข้มงวดมากขึ้น
ทั้งเรื่องของการรักษาความปลอดภัยการตรวจอาวุธ
แล้วก็จะต้องติดตั้งกล้องวงจรปิดเพิ่มเติมด้วย
ตอนนี้มีกล้องสิบหกตัวแต่ก็ยังไม่ครอบคลุมนะคะ
ก็จะมีการประสานอปพรให้มาช่วยตรวจสอบคนที่จะเข้าพื้นที่โรงเรียน
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งครูและนักเรียนตอนนี้ต้องบอกว่าเสียขวัญ
เดี๋ยวหลังจากนี้จะต้องมีการทำบุญครั้งใหญ่ในโรงเรียนด้วยค่ะ

เป็นเรื่องปกติที่นักเรียนและก็คุณครูมีการเสียขวัญ
โดยโรงเรียนเราก็ ตอนนี้ปิดโรงเรียน
แล้วก็ พยายามให้คุณครูประจำชั้นพูดคุยนักเรียนในห้องแชทกลุ่ม
ให้กำลังใจนักเรียนแล้วก็ อาจจะมีการ จัดทำบุญโรงเรียนขึ้นในเร็วนี้ครับ
ขณะที่ลูกศิษย์ของครูกุ๊กค่ะ
วันนี้เราก็ไปคุยกับลูกศิษย์ของครูกุ๊กนะคะ
เด็กก็บอกว่าครูกุ๊กนิสัยดีอัธยาศัยดีเข้ากับนักเรียนทุกคนได้
แล้วก็ชอบหยอกล้อกับเด็กไม่เคยดุด่าค่ะมีแต่สั่งสอน
ขณะที่ในโบ้ผู้ต้องหาตอนนี้รักษาอาการบาดเจ็บ
ที่เขากระโดดลงมาจากชั้นสองที่โรงพยาบาลสุรินทร์นะคะ

ตำรวจก็เฝ้าควบคุมตัวอยู่ที่โรงพยาบาลอย่างใกล้ชิด
นายโบ้สารภาพบอกว่าที่ทำเนี่ยเป็นเพราะว่าเมาเหล้าค่ะ
เมาเหล้าเนื่องจากว่าตามง้อขอคืนดีกับครูกุ๊ก
แต่ไม่สำเร็จก็เลยบันดาลโทษะทำให้ก่อเหตุขึ้น
แทงไปเจ็ดแผลนะคะจนเสียชีวิตนะคะ
ขณะที่นางชลิดาจุดาบุตรแม่ของครูกุ๊กบอกว่าเสียใจอย่างมาก
ต้องสูญเสียลูกและหลานก็มาขาดแม่และพ่อด้วย
ก่อนหน้านี้ทั้งคู่เคยทะเลาะกันที่บ้านหลายครั้ง
แล้วก็เลิกรากันประมาณสองเดือน
กุ๊กกลับมาอยู่กับแม่ที่บ้านหลานไปอยู่กับปู่กับย่า
ซึ่งก็ไปไปมาสองบ้านนี้นะคะ
ก็ยอมรับว่าทะเลาะกันบ่อยจนลูกสาวหมดความอดทนค่ะ
ตั้งตัดสินใจเลิกจริงๆนี่แหละพอเขามาง้อหลายรอบหลายรอบไม่ ไม่คืนดีนี่แหละก็ไม่รู้ว่าเขาจะจะคิด การใหญ่ขนาดนี้นะในละแวกนี้ก็ไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้ก็ไม่ไม่คิดว่าจะเป็นคำขู่ของเขาจะเป็น
ซึ่งช่วงเช้าทางครอบครัวได้นิมนต์พระสงฆ์

เพื่อเรียกดวงวิญญาณของผู้ตายกลับบ้านตามความเชื่อนะคะ
ส่วนพิธีชาปนกิจจะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน
ที่วัดตะเคียนค่ะ ครับ